ให้ประชาชนเข้าสู่พื้นที่มณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
บรรยากาศนี้ไปติดตามได้จากรายงานของคุณ
วิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับนี่เป็นวินาทีที่สำคัญ
ที่เจ้าหน้าที่เปิดจุดคัดกรองจุดที่สี่
ให้กับประชาชนที่ยืนรออยู่นะครับ
ได้มีโอกาสเข้าไปยังบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ บรรยากาศในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดจุดคัดกรองทั้งสองด้านแล้วนะครับที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมโดยให้ประชาชนเดินแถวในแนวตั้งเพื่อความเป็นระ
เบียบครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำฝั่งฝั่งละสามสิบคนนะครับรวมเป็นหกสิบคนในแต่ละช่วงเวลาขณะเดียวกันโดยรอบก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลกว่าหนึ่งร้อยนายครับ
จะเป็นจุดที่ประชาชนสามารถชมขบวนพระราชอิสริยยศได้ชัดเจนที่สุดครับ
โดยเมื่อขึ้นบริเวณสะพานจะมีเครื่องสแกนสองเครื่องนะครับ
ที่จะตรวจอุปกรณ์จำพวกวัตถุมีคม
ประชาชนที่เดินทางผ่านจุดนะครับจะต้องปฏิบัติตามแนวทาง
ก็คือสวมเสื้อสีดำสวมรองเท้าสุภาพสีดำไม่สวมกางเกงยีน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรงจุดคัดกรองจะตรวจอย่างละเอียดครับ
หากพบว่าผิดระเบียบเจ้าหน้าที่จะเชิญออกทุกกรณีโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลอำนวยความสะดวกที่บริเวณจุดคัดกรอง
ก็เปิดเผยครับว่าในช่วงครึ่งวันแรกคาดว่าประชาชน
จะสามารถเข้าบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ประมาณหนึ่งหมื่นคน
จากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งต่อไปนะครับ
จุดคัดกรองที่สี่หรือพระแม่ธรณีบีบมวยผม
จะเปิดให้ประชาชนเข้าบริเวณนี้นะครับ
หลวงรัชกาลที่เก้าเบื้องต้นเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็เป็นภาพที่ประชาชนรออยู่ที่บริเวณเครื่องสแกนครับ
เพื่อที่จะต่อแถวเข้าไปยังบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งประชาชนต่างก็รู้สึกคึกคักนะครับที่การเฝ้ารอของพวกเขานั้นกำลังจะเป็นจริงในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับ
จากนี้ครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือประชาชนให้เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับ
รวมถึงเปิดกระเป๋ารอเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนะครับ
จากในบริเวณจุดคัดกรองจุดที่สี่เป็นจุดที่ประชาชนมีจำนวนมากครับ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่บริเวณจุดคัดกรองจุดที่สี่ครับ
หากมีความเคลื่อนไหวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดและรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ